ไปที่กระบี่ไปดูเรื่องของผัวผัวเมียเมียกันหน่อยนะคะ
ฝ่ายผัวไปรับจ้างแบกยางพารา ได้เงินมา สี่พัน บาท อืม อ่า
บาทไปจ่ายให้กับร้านค้าใกล้บ้านที่ค้างไว้ก่อนหน้านี้
เหลือเงิน๑๕๐๐บาทเอาไปให้เมีย
เมียโมโหค่ะแล้วเห็นไหมคะสิ่งที่เกิดขึ้น
ไปคว้าครกเป็นลักษณะครกดินนะคะที่แตกแล้วเนี่ย
ไปปลาใส่หัวสามีหัวผัว สุดท้ายเลือดอาบแบบนี้ เลือด
นี่คือเราย้อมสีแล้วนะคะเลือดกระจายเต็มไปหมดเลยอะ
แล้วเห็นไหมนั่นแหละครกเนี่ยครกดินนั่นแหละค่ะ
ที่เป็นอุปกรณ์ในการปลาหัวผัวนะฮะ
ตำรวจสพลำทัพจังหวัดกระบีไปตรวจสอบบ้านจุดเกิดเหตุค่ะ
แล้วเห็นไหมไปพบกองเลือดแบบนี้
เล่าที่มาของกองเลือดแล้วก็เศษครกกระจายบอกว่า
ช่วงค่ำของวันที่สิบสี่มีนาคม
ก่อนหน้านี้สามีไปรับจ้างแบกไม้ยางพารา

แล้วก็นำไปจ่ายหนี้ที่ติดค้างกับร้านค้าใกล้บ้านไป สองพันห้าร้อย บาท

เชื่อไว้เป็นหนี้ก็ใช้หนี้ก็ถูกแล้วนะคะ
แล้วเหลือเอามาให้ตัวเองเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เอ้าทำไมเหลือน้อยกว่าไปจ่ายหนี้

แล้วต่อมาเธอก็เลยไปดื่มเหล้าขาวต่อนะฮะ
ก็ยังไม่หายโมโหในตอนกลับไปดื่มเหล้าขาวต่อ
เข้าไปในครัวค่ะไปคว้ามีดฟันครกแตก
สามีก็ไปวิ่งไปดูว่าเอ๊ะเกิดเหตุอะไรขึ้น
ทีนี้ด้วยความโมโหบวกกับความเมา
ก็เลยเอาครกดินที่ใช้มีดสับแตกเนี่ยนะคะ
นั่นแหละปลาใส่สามี
โดยไม่รู้ว่าไปโดนหัวสามีแตกด้วยนะคะ

สามีก็นอนอยู่ที่แคล่หน้าบ้าน
จนกระทั่งรุ่งเช้าเจอสามีเลือดอาบเต็มใบหน้าแบบนี้

แล้วนำตัวสามีส่งโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
แต่นี่เห็นไหมว่ายังไม่ตายนะจ๊ะ
แกติดหนี้เขาติดหนี้ร้าน

ทางร้านบอกว่ายังเหลืออีกไอ้พันเหลือ
แกก็โอ้โหแล้วแก

แล้วก็มากินเหล้ากันคนละเป๊กสองเป๊กละขวดใหญ่
ฟันมือตัวเองด้วย เออ เลือดไหลแต่แกก็ มาส่องดูยายเลือดก็ไหลยายก็นั่งร้องไห้
อดมันออกไม่หยุดนะทีนี้ยายก็เอาโคกที่ฟันแล้วปลาไปหาแก อ่าแต่ก็คือไม่ได้ว่าจะตั้งใจอะไร
ไม่ได้เคยตั้งใจ แต่บังเอิญไปโดนหัวแก
อะคุณสมชายหรือว่าตาสมชายของยายเนี่ยนะคะ
ก็ไม่ได้บาดเจ็บรุนแรงมากนักแค่มีแผลแตกที่ศีรษะนะคะ
หมอก็เย็บทำแผลให้แล้วก็กลับบ้านได้แล้วนะคะ
นี่ค่ะเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้ติดใจหรือว่าจะเอาความอะไรกับเมียนะคะ
ตำรวจก็เลยปล่อยตัวนางละออกลับบ้าน
มาปรับความเข้าใจกันระหว่างสามีภรรยาก็เข้าใจว่าลิ้นกับฟัน
แล้วก็บวกกับเหล้าด้วย เมาอะเมาเมาแหละดูออก เมาอะ
มายืนข้างกันอีกแบบนี้แหละ เอาไปใช้หนี้ให้ยายก่อนเนอะใช่ไหม
ถ้าไม่เมาก็ไม่เป็นเรื่องแล้วครับ ค่ะ